ด้วยเรื่องถนนยุบที่สุขุมวิทเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้การจราจรตรงจุดนั้นจะใช้ได้ตามปกติ
ซ่อมถนนเรียบร้อยแล้วแต่ไม่จบแค่นั้นค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นที่ตอนนี้เนี่ยทางกทมตำรวจแล้วก็ทางหลวงได้มีการตรวจนะคะ
รถบรรทุกว่าบรรทุกน้ำหนักเกินหรือเปล่า
ตั้งทีมงานร่วมออกตรวจไซต์งานด้วยกว่า สามร้อย แห่งทั่วกรุงเทพ
เอาผิดเจ้าของรถแทนคนขับแล้วก็จะมีอีกหลายอย่างนะคะ
มีกฎเกณฑ์ตามมาซึ่งวันนี้ค่ะรองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินายสราวุธทรงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวง
และผู้ว่ากอทมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ประชุมร่วมกันนะคะ
เพื่อหาความร่วมมือในการแก้ปัญหา
แล้วท่านผู้ว่าบอกว่าจะมีทีมงานร่วมกันสามฝ่าย
ก็คือตำรวจกอทมและกรมทางหลวงจับมือร่วมกันในการดูเรื่องนี้ค่ะ
ร่วมมือกันอย่างเต็มที่เลยทั้งสามฝ่าย
เราจะขอความร่วมมือจากกรมทางหลวงเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนแรกก่อน
ให้เกิดความเกรงกลัวมากขึ้น
เพราะจริงแล้วคนขับเองบางทีก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำ

แล้วก็คงจะมีการประสานงานกันข้อสามคือประสานงานกับตำรวจ
ระยะยาวในการตั้งด่านบริเวณก่อนเข้ากรุงเทพ
ปริมณฑลและทั้งขาเข้าขาออก
อ่าเนี่ยค่ะก็อย่างที่บอกว่ากอทมเขาไม่มีเครื่องชั่งใช่ไหม ครับ
ก็จะขอจากกรมทางหลวงมายืมมาก่อน
แล้วก็ให้ทางกรมทางหลวงมาช่วยฝึกอบรมวิธีการใช้เครื่องชั่งด้วย
เรื่องการตั้งศูนย์กำกับดูแลก็จะเซ็ตศูนย์ขึ้นมาโดยเฉพาะเลย
มีตำรวจเข้ามาด้วยเพราะเรื่องของการจับกลุ่มอันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจ
แล้วอย่างที่ท่านผู้ว่าบอกก็คือเจ้าของรถบรรทุกต้องถูกดำเนินคดีด้วย
เวลาเจอน้ำหนักเกินยึดรถก่อนเลยยึดรถทันทีถ้ากระทำความผิด
เพราะว่าคนขับรถเป็นเพียงคนรับจ้างที่มาขับรถเท่านั้น
แล้วก็ตั้งด่านช่างก่อนจะเข้าพื้นที่กรุงเทพ
ส่วนการแก้ปัญหาห้ามวิ่งในอนาคตก็จะเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมขนส่งทางบก
คาดว่าการตรวจจับจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
มันจะแสดงข้อมูลเส้นทางการวิ่งแล้วก็เวลาวิ่งนะคะ
ขณะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าที่ผ่านมาเคยตั้งคำถาม
กับผู้กำกับการตามโรงพักว่าทำไมไม่มีการจับรถบรรทุก
ก็ได้คำตอบว่าเพราะมันไม่มีอุปกรณ์
แต่วันนี้ก็เลยมีการบูรณาการให้มีเครื่องมือแล้วนะ

นอกจากนี้ก็จะร่วมมือกับกทมด้วยตรวจไซต์งานทั่วกรุงเทพกว่า สามร้อย แห่ง
ถ้าพบผิดระเบียบก็ยึดรถและดำเนินคดีทันที
ทีนี้ความคืบหน้าคดีที่สนพระขนงที่รถบรรทุกไปตกท่อ
ก็ชัดเจนแล้วว่าบรรทุกน้ำหนักเกินถึงสามสิบเจ็ดตัน
เขาก็เรียกเจ้าของรถมาสอบปากคำแล้วก็ยึดรถของกลางไว้แล้ว
ก็จะทำให้เป็นคดีตัวอย่างค่ะว่าเอาจริงเรื่องนี้
ส่วนเรื่องสวยสติ๊กเกอร์ รองโจ๊กบอกตนไม่ได้รับผิดชอบในส่วนงานนี้
ก็ต้องไปถามผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่ามอบหมายใครค่ะ ออกแผนซีนกรุงเทพนะฮะเพื่อจะให้คนกรุงเทพเนี่ย การจราจรติดขัดน้อยลงนะจากปัญหา
เราก็จะใช้วิธีการออกแผนการตรวจร่วมตรวจบริเวณหน้าไซต์งาน

เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นนะครับเราดำเนินคดีกับแค่คนขับ
คนขับก็ก็ยากจนอยู่แล้วเขาขับเหมือนท่านผู้ว่า
บอกเขาขับเพราะนายจ้างสั่งนะแต่วันนี้ต้องดำเนินคดีกับนายจ้าง
ส่วยสติ๊กเกอร์นะครับในเรื่องนี้ ผมได้รับมอบหมาย
ในส่วนนี้ต้องถามท่านผบตรว่าท่านมอบใครนะครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้ามอบผมผมก็ต้องไปสืบสวน
รถคันนี้ค่ะที่ไปมีเหตุเกิดขึ้นที่ซอยสุขุมวิทหกสิบสี่
วันนี้เสียบิ๊กเลยนะคะก็มาพร้อมกับทนายความ
มาให้ปากคำกับตำรวจนะคะพนักงานสอบสวน
ก็เชิญตัวเสียบิ๊กในบอยคนขับรถด้วย
ที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาก่อนหน้านี้มาสอบปากคำพร้อมกันด้วย
ก็คาดว่าน่าจะเป็นทั้งวันนะคะ
เพราะว่าต้องสอบให้ครบทีเดียวหลายส่วน
ทั้งในส่วนคดีสนพระขนงแล้วก็เจรตำรวจแห่งชาติด้วย
ขณะที่อธิบดีกรมทางหลวงบอกว่า
ปัจจุบันกรมทางหลวงมีเครื่องชั่งแบบถาวรอยู่ หนึ่งร้อยหนึ่ง แห่งนะคะ
แล้วก็มีแบบเคลื่อนที่ได้แต่ว่ามันยังไม่ครอบคลุม

แล้วรถบรรทุกเนี่ยคืออธิบดีก็บอกว่า
เวลารู้ว่าตรงไหนมีเครื่องชั่งก็พยายามเลี่ยง
ไปใช้เส้นทางรองทางชนบททางเลี่ยง

เจ้าหน้าที่ก็เอาเครื่องชั่งออกไปตรวจจับ

จับรถบรรทุกที่น้ำหนักเกินได้ สามถึงสี่ พันคันต่อปีนะคุณกาย
ก็ตอนนี้จะเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการ
ตรวจจับรถบรรทุกน้ำหนักที่มีอยู่หลายสิบจุด
แล้วในอนาคตก็จะขยายด่านถาวร
แล้วรวมถึงการแก้ปัญหาไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปมีส่วนเรื่องผลประโยชน์ด้วย

ให้เจ้าหน้าที่หมุนไปตามจุดต่างในการทำงาน
ไม่ให้อยู่จุดใดจุดหนึ่งจนเกิดการคุ้นเคยนะคะ